กินอีกหนึ่งเมนูเด็ดอยู่ที่จังหวัดอุทัยธานี
เมนูที่ว่านี้แซ่บมากแล้วก็ขายดีสุด
คือเมนูอะไรติดตามในช่วงตลอดกิน
พาคุณผู้ชมมาทานพริกหยวกยัดไส้หมูสับย่างนี้เลยค่ะ
โอ้โหช่วงนี้เห็นขายเยอะนะเมนูนี้
ใช่ทำง่ายกินอร่อยมีประโยชน์ด้วยนะคะ
พากันไปที่ตลาดนัดสัญจรคลองถมติดกับสำนักงาน
พื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเขตหนึ่ง
เยื้องทางเข้าบขศท่ารถอุทัยธานีค่ะ
ที่นี่เป็นตลาดที่รวบรวมอาหารปรุงสำเร็จมากมาย

ชาวอุทัยธานีเขาก็วางวางขายกันเยอะแยะ
หนึ่งเมนูที่อยากนำเสนอก็คือพริกย่างไส้หมูสับแบบนี้เลย

เอาพริกเนี่ยนะคะเอามาแหวกตรงกลาง
เอาไส้ออกแล้วยัดหมูสับเข้าไปแทนนะคะ
แล้วย่างอย่างนี้อร่อยมากจริง
ไปคุยกับเจ้าของร้านนะคะคุณพิทักษ์ม่วงเพชรค่ะ
บอกว่าเปิดร้านไม่นานหรอกแต่ว่าสร้างรายได้ได้ดีมากทีเดียว
เมนูนี้พริกย่างไส้หมูสับขายชิ้นละสิบบาทเท่านั้น
เออก็ขายดีนะราคาก็ถือว่าซื้อหา
กินได้ง่ายไม่แพงด้วยนะคะ
พอเริ่มขายปุ๊บตอบรับดีมากขนาดนี้
ขายดีเป็นเทน้ำเทท่านะคะซึ่งจริงแล้วเนี่ยนะคะพี่เขาบอก
นี่ก็ทำเป็นอาชีพเหมือนอาชีพเสริมนั่นแหละ
เพราะจริงแล้วพี่พิทักษ์นี่นะเขามีอาชีพประกอบเครื่องบินวิทยุขาย
แล้วก็สอนการบินให้กับผู้ที่สนใจ
แต่ว่าที่มาขายพริกย่างเนี่ยก็คืออยากได้รายได้เสริมนั่นแหละ
อีกอย่างหนึ่งการทำพริกย่างนี่นะคะมันก็ไม่ยากเกินไป
วิธีการพี่เขาบอกเลยค่ะเริ่มตั้งแต่ไปคัดสรรพริกหยวกเม็ดใหญ่
เลือกมาลูกใหญ่นะลูกโตล้างทำความสะอาดให้ดี
แล้วก็ผ่าเอาไส้พริกออก
จากนั้นนำหมูสับไปปรุงรสให้มีความเข้มข้นหอมพริกไทย
พอได้ที่แล้วก็ยัดลงไปในไส้พริกหยวกแบบนี้เลย
เอาไปเป็นไส้ของมันยัดให้เต่งเลยนะ
จากนั้นเสียบไม้ค่ะและนำไปย่างบนเตาถ่าน
แล้วก็รอให้สุกเท่านั้นเลยแป๊บเดียวค่ะก็พร้อมขายได้แล้วนะ
แต่ถ้าใครรู้สึกอยากได้รสจัดจ้านหน่อย

ก็โรยผงหมาล่าลงไปอีกได้

เออก็แล้วแต่ชอบแล้วกัน
ร้านพริกหยวกย่างนี้นะคะจะขายที่ตลาดทุกวันพุธศุกร์และอาทิตย์ค่ะ
ขายช่วงเวลาสี่โมงเย็นเป็นต้นไปหรือว่าจนกว่าของจะหมดนะ
ใครเห็นแบบนี้แล้วอุ๊ยอยากจองไว้ก่อน
ขึ้นเบอร์โทรให้แล้วหน้าจอนะคะ
แล้วเขาบอกอีกว่านอกจากที่จะขายที่ตลาดแล้วยังรับงานเหมา
ไปขายนอกสถานที่ด้วยเผื่อใครจัดเลี้ยงจัดปาร์ตี้ก็เรียกใช้บริการได้
ติดต่อได้ พริกอย่างนี้นี่ดีนะแต่มันติดอย่างเดียวมันมันชอบล้อเล่นไงพริกเนี้ย ค่ะ

คุณเนี่ยหยอกตลอดเลยนะหยอกเก่ง

หยวกหยวก